นี้นั่งนั่งประจำตรงนี้นะครับ ครับก็คือ

แถลงข้อเท็จจริงกันอยู่ ถามประธานว่าในห้องนี้มีใครมีเชื้อโควิดไหม นะนี่
มามาทำงานในในฐานะที่
กรุณาเป็นประธานที่ประชุมนะครับ
แล้วให้ท่านประธานรับผิดชอบนะครับ เชิญออกไป
เขากำลังแถลงข้อเท็จจริงคุณจะแทรกได้ไง
นะครับ ก็เดี๋ยวคือคืออย่างนี้ครับ วันนี้ผมมาประชุม

เมื่อวานผมไปไปส่ง นะครับเพราะว่าสสเต้บอกว่า
ที่สนามมวยลุมพินีวันที่หกเพื่อความสบายใจผมไปตรวจ
เมื่อวานนี้นะครับ แต่ผมยังไม่ทราบว่าผมติดหรือไม่นะครับ
แล้วก็ที่ที่ผมโพสต์ลงไปว่าผมจะต้องมาประชุมเนี่ยแล้วไปไปออกฟังผลนะครับ
และคนที่โหนกระแสเนี่ยขอร้องนะครับ ผมโพสต์ด้วยความซื่อ ตรงไปตรงมานะครับ
แล้วถามว่าในห้องประชุมห้องนี้ มีใครติดเชื้อหรือยัง
นะครับเวลาพูดก็บางคนก็ไม่ไม่ ไม่ป้องกันนะครับ
ก็เดี๋ยวผมผมขออนุญาตลา ไปรับผลนะครับ
แล้วก็ ส่วนหนึ่งว่าท่านประธานวันนี้ท่านประธานมีคำสั่งเรียก
หากมีคนติดจากห้องนี้ จะขอให้ประธานรับผิดชอบนะครับ
ครับครับผมผมผมขอลานะครับ วันนี้ท่านก็เข้ามานะ
ก็รู้รับผิดชอบเลยกันแล้วกัน เพราะ ท่านตรวจ แล้วไง ไม่คือผม ผมมาผมมาโดยคำสั่งของ
ท่านประธานเพราะกรรมการชุดชุดอื่นเนี่ย
เขางดการประชุมเกือบหมดแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ผมมาผมมามาแล้วนะครับ
ท่านแล้วเดี๋ยวผมไป แล้วก็ท่านสมชัยรบกวนนี้นะครับ มาแล้วก็
จะว่าผมอะไรแล้วแต่เนี่ยนะครับดูเหตุและผล อ่า